พื้นที่ของอีรักในปัจจุบันนั้นเป็นแหล่งรวมอรยธรรมโบราณที่สำคัญจำนวนมากนะครับ
แต่ว่าการพัฒนาเมืองแล้วก็พื้นที่การเกษตรในปัจจุบันก็ได้ไปกลบลบร่องรอยที่สำคัญเหล่านั้นเอาไว้
แต่ว่ามาตอนนี้มีเทคโนโลยีหลายอย่างมาช่วยนักโบราณคดี
อย่างเช่นดาวเทียม แล้วก็ล่าสุดก็คือโดรน หรือว่าอากาศยานไร้คนขับนะครับ
ที่ทำให้สามารถที่จะเข้าไปยังจุดที่เข้าไปไม่ถึงมาก่อน
แล้วก็นำมาซึ่งการค้นพบเมืองโบราณหลายพันปี ที่ตอนแรกคิดว่าหายสาบสูญไปแล้ว

แต่ว่าการสู้รบกับกลุ่มไอซิสที่ดำเนินอยู่ขนาดนี้
ก็ยังเป็นอีกหนึ่งอุปสรรคที่สำคัญครับ

เมืองเอกของเขตปกครองตนเองเคอร์ดิสถานทางเหนือของอิรัก
ทีมนักโบราณคดีกำลังใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ในการค้นหาอดีต
หาร่องรอยของตึกโบราณ
เจสันเออร์นักโบราณคดีจากมหาวิทยาลัยฮาวาดบอกว่า
เขาและทีมกำลังตามหาเมืองโบราณที่สาบศูนย์
โดยมีภาพถ่ายจากดาวเทียมในยุคสงครามเย็นช่วยเหลือ
นี่คือภาพจำลองสามมิติของชุมชนเคตาวีนอกเมืองเออร์บิล
ที่ทีมของเจสันเออร์กำลังทำงานอยู่
พวกเขาระบุตำแหน่งของหลักฐานทางโบราณคดีของภาพนี้
โดยซ้อนทับภาพที่บันทึกจากโดรนลงไปบนภาพถ่ายดาวเทียมสอดแนม
ซึ่งภาพถ่ายจากดาวเทียมเหล่านี้ทำให้ทีมของเจสันเออร์
เห็นหลักฐานทางโบราณคดีที่ถูกการพัฒนาเมือง
และการทำเกษตรกรรมบดบังเอาไว้
กระบวนการนี้ยังช่วยให้ในปี สองพันห้าร้อย
ทีมนักโบราณคดีได้ค้นพบเมืองคาบรา
เมืองโบราณอายุ สี่พัน ปีที่เคยถูกเชื่อว่าหายสาบสูญไปแล้วทั้งเมืองด้วย
โดยพบว่าเมืองคาบราที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรเล็ก
ปัจจุบันเมืองนี้อยู่ใต้หมู่บ้านยาดีกิสลา
ซึ่งทีมนักโบราณคดีจากมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์

โดยเมืองคาบ้าตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของเมืองเออร์บิล

ที่มีกองกำลังต่อสู้กับกลุ่มไอซิส

นักสำรวจของสำนักโบราณคดีเมืองเออร์บิล
ซึ่งทำงานกับเจสันเออร์ยอมรับว่า
การทำงานของพวกเขาเสี่ยงอันตราย
มีบางพื้นที่งานที่อยู่ใกล้เขตยึดครองของไอซิส
ซึ่งได้ทำลายโบราณสถานหลายแห่งไปแล้ว
ในพื้นที่ที่กลุ่มติดอาวุธกลุ่มนี้เข้ายึดครอง
แต่พวกเขาก็ไม่สามารถยุติงานได้
เพราะแหล่งโบราณคดีต่างมีความสำคัญ
เพียงแต่กับชาวเออร์บิลและชาวอีรักษ์เท่านั้น
แต่สำคัญกับมนุษยชาติทั้งหมด
Archaeology is the physical remains of our past. So if you want to destroy somebody's modern identity, such as ขณะที่เจ สันเออร์บ อ กว่า
โบราณคดีไม่ได้สำคัญสำหรับนักวิชาการเช่นพวกเขาเท่านั้น

เพราะเป็นการศึกษาส่วนหนึ่งของการประกอบสร้างอัตลักษณ์ของเรา
เรานิยามตัวเองบนพื้นฐานของอดีต
และหลักฐานทางโบราณคดีเหล่านี้เป็นหลักฐานของอดีตที่จับต้องได้
เออบอกว่าหากคุณต้องการทำลายอัตลักษณ์สมัยใหม่ของใครสักคน
เหมือนที่ไอซิสกำลังพยายามทำอยู่
คุณสามารถทำได้โดยการทำลายอดีตของพวกเขา
ผ่านการทำลายแหล่งโบราณคดี
ขณะเดียวกันการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่
ภาพถ่ายดาวเทียมและโดรนในการค้นหาเมืองโบราณที่สาบศูนย์
แบบที่ทีมนักโบราณคดีกลุ่มนี้ทำอยู่
ก็ถือเป็นการช่วยรักษาประวัติศาสตร์สมัยโบราณเหล่านี้
ให้มีชีวิตอยู่ต่อไปด้วยเช่นกัน
ณัฐพร เทาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน